เหตุการณ์นี้ก่อนนะฮะแฟนข่าวไทยรัฐนิวโชว์

แต่หัวค่ำเลยเหรอคะ มากันแต่หัววันเลย

ชาวบ้านก็พยายามช่วยแล้วยังไงก็ช่วยไม่ได้
สุดท้ายตำรวจมาตำรวจช่วยได้ครับท่านผู้ชมครับ
ออกยัง เยี่ยมเยี่ยมหายแล้ว ออกแล้วออกแล้วมันไปแล้ว ไปแล้ว เออไปแล้ว ไปแล้ว

ดาบมีคาถาเวทมนต์
มีน้ำมนต์

พี่อุ๋ยพ่นได้แบบนี้ป่ะไม่ได้นะ
พ่นแบบวู้ แล้วแกโอ้โห

พลังปอดนี่พูดเลย

แต่ความจริงแล้วพี่ดาบท่านนี้ก็ไม่ได้มีคาถาอาคมอะไรหรอกครับ

หมอปลาตกงานแล้วสิทีนี้ นี่อยู่ชนบุรี
ตามหมอปลาอยู่เพชรบุรีกว่าจะมาเดี๋ยวไม่ทัน

มีคนหนึ่งเขาก็พยายามเอาหูอะฮะ

มาเผาไฟแล้วก็วนวน

ครับ สงสัยไม่ใช่ผีจีนไง

ผู้ชายคนนี้นะฮะไปนั่งอยู่แถวสี่แยก

บนถนนสายเทพประสิทธิ์หมู่สิบเอ็ดตำบลหนองปลือ
จังหวัดชนบุรีนะฮะเมื่อวานนี้นะฮะช่วงค่ำนะครับ
เขาอายุสี่สิบสามปีนะฮะ

นะครับ ก็นั่งตัวสั่น

ที่ฟังได้คือบอกถูกผีผู้หญิงเนี่ยเข้าสิง

ตำรวจมา อ่าคือ

เขากลัวแล้วเขาไปเจอผีผู้หญิงแบบ

เอาไม่ไหวนะฮะสุดท้ายตำรวจมาดาบตำรวจยุทธกรมัชชิมาครับผบหมู่งานป้องกันและปราบปรามสภ.เมืองพัทยา
เห็นท่าแบบนี้ก็เอาอย่างนี้ดีกว่า อ่า นี่ เดี๋ยวท่องคาถาให้เดี๋ยว พรมน้ำมนต์พ่นน้ำมนต์ไล่ผีให้
โดนน้ำมนต์ของดาบยุทธกรไปเท่านั้นแหละจรบอกอ่า ผีออกแล้ว
ผีมันไปแล้วไม่มีผีแล้ว หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็พาตัวจรเนี่ย
ไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักก่อนนะฮะ นี่ ผีออกเลยเห็นไหม โห โอ้สุดยอดเลยอะ
เดินได้เลยนี่ขึ้นรถกระบะตำรวจอ่า ให้เขาคลายความกังวล
คอนโดเขาเลยว่าเออพี่เดี๋ยวผมมีน้ำเดี๋ยวผมตักน้ำให้
เราก็เลยคุยกันว่าเอาอย่างนี้น้องโดนผีเข้าใช่ไหม
เป่าน้ำมนต์ให้เขาไปทีนึงแล้วก็ลาดเขาเอ่อสักพักเราก็ถามเขาว่า
น้องเป็นไงดีขึ้นไหมบอกเออเขามีอาการตอบรับอะ
เหมือนว่าเหมือนดึงสติขึ้นมาได้
อ่านี่เราตามไปสัมภาษณ์พี่ดาบที่บ้านนะ ค่ะ
วันนี้ออกเวรพอดี เมื่อคืนนี้เข้าเวร
อยากให้ลองพ่นน้ำมนต์อีกสักที
อันนี้คุณมาสอนอยากลองเหรอ ได้นะเดี๋ยวบอกพี่ดาบให้
พ่นเก่งอะ เอาไหมเอาสักปูดหนึ่งไหมเอาไหม
เผื่อพี่แกผ่านมาแถวนี้ อย่าไปล้อเล่นกับแก

ผมนึกว่าช้างพ่นน้ำ
ส่วนรอปภที่เขามาเจอก่อนเนี่ยนะครับ
ก็คือคุณอุทัยวันนะฮะ

ได้ยินเสียงคนกรีดร้องดันสนั่น
อยู่ที่ริมถนนหน้าคอนโดนะครับ

บอกกลัวแล้วกลัวแล้วมีผีผู้หญิงเหรอ

เขาก็ขี่จักรยานยนต์ตามมาดูนะ
หมอปลาไม่ต้องไปชนบุรีนะ ใช่ค่ะ ตำรวจ